แล้วก็โอ้โหบอกเลยว่า มากันสี่คนคือตอนนี้ปัจจุบันสมาชิกวงนี้เขาเหลือกันอยู่เก้าคนนะครับคุณผู้ชม วันนี้มาสี่คน
อย่างที่บอกไปว่ามาในฐานะพรีเซนเตอร์ ทั้งสี่หนุ่มเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับผู้โชคดี
หนึ่งร้อย คนนะคะเข้าร่วมงานแถลงข่าวค่ะพร้อมกับฟังเคล็ดลับผิวใสกิ๊กตามแบบฉบับซุปตาเกาหลี
แล้วก็ไม่ลืมที่จะทักทายแฟนคลับเป็นภาษาไทยเช่นเคยค่ะ
ผมเป็นแมนเวทีไอเซนครับ สวัสดีครับผมชาแนลครับ สวัสดีครับโซครับผมชื่อโซครับ สวัสดีครับผมชื่อเบคแฮมครับ。
สวัสดีค่ะแจ๊กกะเลนค่ะนะคะอันยองเซีย
นี่แหละที่บอกว่าโอ้โห ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้นะคะเบียดเสียดกันเยอะจริง ๆ ค่ะ
นี่แหละเขาไปร่วมกิจกรรมแฟนชายสุดพิเศษคือไปร่วมแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับผู้โชคดีหนึ่งร้อยคน
มารอให้กำลังใจหนุ่มๆนะเต็มลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ล้นทะลัก ยาวไปจนถึงสะพานลอยเลยนะกำลังใจล้นหลาม
แบบนี้หนุ่มๆเขาก็เลยฝากข่าวดีทิ้งท้ายให้ได้ชื่นใจกันด้วยค่ะว่าตอนนี้กำลังทำอัลบั้มใหม่และสัญญาว่าจะหาโอกาสกลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยให้ได้แน่นอนค่ะ
แฟนคลับเยอะมากจริงเธอ
ค่ะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะ เพราะอย่างที่ทราบก็โอ้โหที่ประเทศไทยเรานะคะ ก็แฟนคลับชาวเกาหลีนี่เยอะมาก
แฟนคลับศิลปินเกาหลีนะคะก็รอติดตามกับบันเทิงไทยรัฐของเราได้นะคะ